เอามาดูต่อกันที่เธอคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
เชียร์ที่คำพรค่ะบอกเลยว่าเป็นอิสระนะคะ
จะไปช่องไหนก็ไปได้แล้วก็มีการแสดงผ่านมาด้วยนะคะ
ผลงานใหม่ของเธอบอกเลยว่ามีความดราม่าแต่ก็มีความเครียดชนิดที่ว่า
โอ้โหใช้ฝีไม้ลายมือเต็มที่เลยนะคุณ
เพราะว่าบทบาทล่าสุดเนี่ยค่อนข้างท้าทายปะทะกันกับพี่แอนซีเรียมด้วยนะคะ
แล้วก็อยากจะรู้อีกเรื่องหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ
เจ้าตัวบอกเลยว่าก็ผ่านมาแล้วแต่ก็ยังมีตกออกตกใจอยู่บ้างนะ
เป็นแนวระวังมากกว่าแต่พอถามถึงเรื่องหัวใจค่ะ
เรื่องอื่นเนี่ยตอบได้หมดถามเรื่องหัวใจปุ๊บทำไมทำไม
เชียร์ที่คำพรตอบซะเสียงสูงจริงเฉียวไปฟังกันเลยค่ะ

อืม น่ารัก น่ารักจังเลย
โอ้คือต้องบอกว่าไม่ว่าไปที่ไหนดีกว่า
คือกลายเป็นว่าแต่ก่อนคือพูดตรงเราไปบางทีเราไปเที่ยวไหน

เราก็จะรู้สึกว่าเราไปทำธุระอะไรของเรา
แต่หลังเนี่ยพอไปเราจะเริ่มมองหาทางหนีทีไล่ไว้ก่อนแล้ว
คือเหมือนทำให้เป็นการเตือนสติเราไปในตัว
เพราะว่าจริงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกคนก็ควรจะตระหนัก
ให้ความสนใจกับเรื่องความปลอดภัยของตัวเองอยู่แล้วค่ะ ก็ติดตามได้นะคะทุกๆผลงานเลยไม่ว่าจะย้ายไปอยู่ช่องไหนก็ตามนะจ๊ะ